ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมกลับมาจากสงกรานมาเช็คราคาสินค้าในตลาดดูซิว่าเขาปรับเปลี่ยนกันหรือเปล่านะคะ
ไปดูที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยวันนี้บอกเลยว่าหมูเนื้อแดงปรับลงมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันอยู่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวยังคงที่อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองเหมือนเดิมค่ะ
มากันที่ราคาของอาหารทะเลกันบ้างปลากระพงขาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมและหอยแคลงก็สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาของอาหารทะเลยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่ว่าจะมีสินค้าปรับเปลี่ยนขึ้นลงยังไงกันบ้างนะจ๊ะ